หนึ่งในนั้นก็เป็นวงขวัญใจชาวเรา

วงแคสค่ะก็กลับมาในรอบเจ็ดปีของนางค่ะ
โอ้โหคนแน่นมากบัตรฟรีไม่มีค่ะ
บอยปกรณ์เกรทก็ขอบัตรคนอื่นไปดูเหมือนกัน
แต่ว่าเขาจัดเต็มนะคะมีโต้งทูพีก็มา

ไม่เชื่อไปฟังเพลงเลยค่ะเพลงใหม่ของเขานะคะ
ใจเย็นของนางไปฟังเลยค่ะ

ใจเย็นเพลงเขานะคะก็จัดเต็ม
แล้วก็เป็นการประกาศนะคะว่าวงแคชกลับมาโจโคจรห้าคนเหมือนเดิม
ก่อนหน้านี้หลายคนลุ้นว่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไปแล้วจะกลับมาครบหรือเปล่านะ
เหมือนเดิมอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนะคะ
เขาเลยกลับมารียูเนียนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็รวมตัวกันค่ะ
มีคู่จิ้นไบท์เนสไงที่ฮอต
มีโซ่มีไอซ์นะคะแล้วก็มีหลากหลายนี่
มีแก๊งสาวด้วยน้องกล้องนะคะแดนยับนะคะ
เรียกว่าโอ้โหถูกใจแฟนคลับกันเลยค่ะ
ไม่เชื่อใช่ไหมคะเราไปดูภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือเป็นคอนเสิร์ตสั่งลาคุณผู้ชมแยกย้ายกัน

บางคนก็ย้ายไปอยู่ค่ายแบบแกรมมี่อาร์เอสก็ว่ากันไปนะคะ
ก็เป็นความประทับใจความทรงจำ

จิ้นกันแล้วไม่เป็นไรก็ติดตามดูกับเราได้นะคะ